แต่ว่าเป็นความพยายามที่จะแก้ปัญหาราคาไข่ไก่ตกต่ำนะคะ
ส่วนหนึ่งก็คือต้องลดต้นทุนการผลิต
อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือต้องการที่จะเพิ่มการบริโภคไข่ในตลาดให้มากขึ้นนะคะ
วันนี้ผู้ประกอบการเขาก็เลยรวมตัวกันค่ะ
รณรงค์ให้คนไทยบริโภคไข่ไก่มากขึ้น
ให้ได้สามร้อยฟองต่อคนต่อปีนะคะ
สมาคมผู้ผลิตผู้ค้าแล้วก็ส่งออกไข่ไก่

สมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่ภาคใต้
ร่วมกันเปิดตัวโครงการรณรงค์บริโภคไข่ไก่ สามร้อย ฟอง
ที่ต้องการเพิ่มปริมาณการบริโภคไข่ของคนไทยให้มากขึ้น
เนื่องจากว่าตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา
มีการเติบโตเฉลี่ยเพียงร้อยละสี่ต่อปีเท่านั้นถือว่าน้อยนะคะ
คนไทยบริโภคไข่ไก่อยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ฟองต่อคนต่อปี
ถือว่าอยู่ในระดับที่ต่ำเมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้ว
อย่างจีนเขาบริโภคไข่ไก่ สามร้อยสี่สิบ ฟองต่อคนต่อปี
ญี่ปุ่น สามร้อยสามสิบ ฟองต่อคนต่อปี
มาเลเซีย สามร้อย ฟองต่อคนต่อปี

สหรัฐอเมริกาค่ะบริโภคไข่ไก่ สองร้อยเก้าสิบ ฟองต่อคนต่อปี
โครงการนี้จะเน้นให้คนไทยกินไข่ทุกวันทุกวัย
กินอะไรก็ให้ใส่ไข่ไปด้วยค่ะ
นายกสมาคมผู้เลี้ยงไข่ไก่บอกว่า
การผลิตไข่ไก่ของคนไทยก็มีเทคโนโลยีการจัดการที่ทันสมัย
ทำให้ผลผลิตออกมาจำนวนมากถึงปีละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านฟองค่ะ
จนเกิดปัญหาราคาผันผวนมาโดยตลอด
ส่งผลให้เกษตรกรนั้นต้องแบกรับภาระการขาดทุนบางราย
ต้องเลิกอาชีพไปเพราะว่าไม่มีหลักประกัน
ดังนั้นหากมีการบริโภคเพิ่มขึ้นตามเป้าหมาย
นั่นก็คือสามร้อยฟองต่อคนต่อปี
ก็จะทำให้ราคามีเสถียรภาพแล้วก็ส่งเสริมให้อาชีพเลี้ยงไก่
เป็นอาชีพที่ยั่งยืนต่อไปช่วยกันคนละไม้คนละมือ

ค่ะดิฉันช่วยอยู่นะดิฉันว่าดิฉันกินเกินสามร้อยฟองต่อปีกิน